คุณผู้ชมค่ะเปลี่ยนอารมณ์กันบ้าง
เวทีนี้ต้องบอกว่าบันเทิงสุดอะไรสุด

สาวงามนอกจากจะต้องสวยมีความสามารถแล้ว

มีพลังเสียงที่สูงสูงด้วยนะคุณนะ

ผลการตัดสินเมื่อคืนนี้บอกเลยนะว่าไม่พลิกโผล่ค่ะ
เพราะว่าคนที่คว้ามงกุฎไปครองได้สำเร็จก็คือ

นั่นสิดิฉันไม่สามารถที่จะทำแบบเขาได้จริงนะ
คว้าอันดับสาม สี่ และห้าตามลำดับ
ส่วนรางวัลสุดครีเอทต้องยกให้ชุดประจำชาติยอดเยี่ยม
แต่จริงชุดเนี่ยมีหลายชุดที่เข้าตากรรมการนะคุณ
ครองไปได้ รางวัลนี้ เป็นชุด ต้มยำกุ้งมีท่าบีบมะนาวด้วย
แล้วก็ ให้คนคณะกรรมการได้ดูกันบนเวทีเลย คือเก๋นะเก๋มาก

อย่างรางวัลแนะนำตัวยอดเยี่ยมที่หลายๆคนลุ้นมาตั้งแต่ต้นเลย
นั่นเองค่ะเอาชนะใจกรรมการไปได้นะคะ

ต้องมีเนอร์ด้วยนะที่ฉันทำไม่ได้จริงเนี่ย
คุณโดยผู้ครองมงกุฎปีนี้ค่ะ
ที่ประเทศเมียนมาร์ปลายปีนี้นะคะ
เดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นแล้วก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับ

เพราะว่าน้องคนนี้ก็เป็นตัวเต็งมาตั้งแต่รอบแรกแล้วนะคะ
ปลายปีนี้จะตกเป็นของเธอหรือไม่
ใช่ค่ะก็แสดงความยินดีกับทุกรางวัลด้วยนะคะ